ถ้าคุณผู้ชมจำได้ป้านิตหายตัวไปนานสองเดือน
หลังจากที่ขึ้นรถไปกับหมวดโย
ซึ่งหมวดโยก็เป็นลูกหนี้จนสุดท้ายมีคนไปพบ
หัวกระโหลกชิ้นส่วนกระดูกในคลองชลประธานที่จังหวัดลบบุรี
ใช่ของป้านิตหรือไม่ค่ะ ธรรมตมนกาโล อายัมพระทัน ตา พระแม่คงคาแม่พระเพิงแม่พระพาย จงตลอดทั้งเท้าอินพรหมยมราชเจ้า จงอนุญาตปลดปล่อยดวงญาณของท่าน
ให้เป็นอิสระด้วย เนี่ยค่ะนี่ก็คือครอบครัวเนี่ยนะคะ
ไปทำพิธีเชิญวิญญาณตรงจุดที่พบกระดูกนี่แหละค่ะ
หมอธรรมชาวบ้านได้ทำพิธีเรียกวิญญาณของนางนิดสังวรอายุ หกสิบ ปี
คือครอบครัวก็เชื่อว่าป้านิตถูกสะกดวิญญาณจองจำอยู่ตรงนี้สองเดือนแล้ว
ก็คือจุดที่พบชิ้นส่วนกระดูกในคลองชลประธานที่ตำบลกกโก
อำเภอเมืองจังหวัดลบบุรีแล้วก็มีการปั้นตุ๊กตา
เพื่อมาเป็นตัวแทนของป้านิตเรียกวิญญาณกลับบ้านค่ะ
ครอบครัวยังได้นิมนต์พระสงฆ์มาสี่รูปในการทำพิธีเชิญวิญญาณด้วยนะคะ
ก่อนหน้านี้ญาติญาติก็พยายามค้นหาทรัพย์สินของป้านิต
ยังศูนย์หายโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือแล้วก็ชิ้นส่วนกระดูกซี่ขวา
เพื่อรวบรวมไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ
หลังจากเมื่อวันที่สิบที่ผ่านมาพบกระโหลกศีรษะกางเกง
กระดูกชิ้นส่วนขาและคอแล้วหลังจากนั้นก็พบบัตรประชาชนของป้านิตนะคะ
แว่นตาแล้วก็ชิ้นส่วนกระดูกอีกหลายชิ้น
รวมทั้งรองเท้าแตะข้างซ้ายขวดสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกรักษักเมฆจินดาผู้กำกับสพเมืองลบบุรี
เปิดเผยบอกว่าตอนนี้ได้ส่งชิ้นส่วนกระดูก
ชนะสูตรที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิต
เก็บดีเอ็นเอนะคะไปเปรียบเทียบกับ ดี เอ็น เอ ลูกสาวของป้านิต
อันนี้ก็ต้องรอผลภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยจากการตรวจสอบ
คราบเลือดของป้านิตติดอยู่ในรถของหมวดโยด้วย
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ยเขาก็เลยเชื่อกันว่า
มีการทำร้ายร่างกายกันจริงนะอันตรงจุดนี้นะคะ
รวมถึงลักษณะกระโหลกที่พบมีลักษณะคล้ายกับถูกของแข็งตีอย่างแรง
จะทำให้ตรงนี้ป้านิตเสียชีวิตตรงนี้หรือเปล่า
กระดูกอันนี้ถ้าเป็นของป้านิตป้านิตเสียชีวิตจากตรงนี้หรือไม่
ก็ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
และถ้าหากสืบทราบว่าหมวดโยเป็นคนทำร้ายป้านิตจริง
ก็จะทำสำนวนคดีเพื่อให้ญาตินำไปฟ้องทางแพ่ง

เนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุเสียชีวิตแล้วค่ะ